เราไม่มีแขกรับเชิญมาสองเทป เราเป็นเลยขนาดนี้เหรอ โอเคโอเค สองเทป นิดนึง
เพราะตอนนี้เหมือนแบบเนี่ยโอ้โห อกข้างซ้ายนี่รูปหงกันทั้งนั้น
เป็นไงมันได้อย่างนี้เตรียมอินไป
คือวีเนี่ยจริงต้องบอกก่อนว่าวีเนี่ยผมสนิทมาก่อนก่อนหน้าที่น้องจะไปอยู่อังกฤษ
อ่าเพราะคนนี้ใช่ไหม

อ่าอยู่ ใช่ต้องอยู่ไทยพี่

ตรงไหนข้อมูลไม่จริงก็นี่ไงก็อยู่อังกฤษก็อยู่ไทยมา
คนนี้ใช่ไหมที่บอกว่าที่คุณเบลขอบสนาม

คุณเล่าให้ฟังหน่อยว่า ว่าว่า เออไหนคุณ เมาส์คุณเบลเลยคุณไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องกลัว ตอนคือตอนเราเราเรารู้จักเขาอยู่แล้ว

แผนแรกคือจะนัดกินข้าวถ่ายรูปเจอเฉย

ใช่แล้วผมก็หาได้ตอบสนองเขาได้

ก็เลยคุยกันยาว ของนี่คือแบบพวกของที่ระลึก
ฟุตบอลอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
พูดได้เหรอพี่

รอยสักก็คือผม อ่าอ่าไหนไหนไหนโชว์ให้กล้อง กีฬา ครับ ตอนนั้นคุยกันเล่นๆในในในวงสังสรรค์เฉย
มันอยู่ที่สิบเก้าแล้วถึงมันจะมีเจ้าของใหม่อะ
มันก็ไม่น่าไม่น่ารอดอะพี่มันมันไม่ชนะใคร
ยังไม่ได้ช่วยอะไร นะ อ่าใช่ ใช่แล้วตอนนั้นเหมือนเพิ่งได้เอ็ดดี้ฮาวด้วยไหมสักอย่างอะไรสักอย่างเนาะ ตอนนั้นใช่ไหมเหมือนใช่ใช่เพิ่งได้มา
แต่เอ็ดดี้ฮาวคุมบอลมัดคุมอะไร อ่ามันยังไม่ อ่า ล่อแร่อะ
ได้เป๊ปมาอาจจะแบบลุ้นเลยพี่ อ่า แล้วเราก็เลยไปห้าวใส่เขา พูดพูดกันในวงสังสรรค์

เขาเลยบอกว่าเขาก็หยิบคลิปมาหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปว่าแบบ อืม

เขาจะสักชื่อผมไว้ที่หลัง อ่า

พลิกเลย อยู่รอดเลย อยู่รอดเลย

เล่นดีขึ้นมาเฉยเลย เออใช่ ไกลอยู่

ยอมจำนน โอ้ ต่าง แล้วแล้ว แล้วพอแบบคุณ ใช่ อ๋อ ยอมยอม

โอ้ยสอดขอบสนามเลย ใช่เขาก็
ที่ประทับใจผมก็เป็นความทรงจำ
ที่ดี ใช่ เนี่ยเป็นเนี่ย

ตอนนั้นเบลไปดูไปดูแมทไหนอะ
มันคือ ธันวาปีที่แล้วแล้วอะจำได้ไหม

แบบเจอกันหลังหลังหลังเขา เสร็จงานแล้ว แล้ว อ๋ อ

ก็ชนะพี่เบลก็ดีใจกันไป

โอเคโอเค เฮ้ยเขาพักหลังๆเขาผมเห็นเขาออนไลน์
แต่ก็โดนพวกเจ๊ดงเจ๊ดำตบ แต่นัสลี

ผมอยากอยากให้เพื่อนผมอะลองมากเลยคือ

ตึงมึงตึงเถอะเอ้ย
ถ้ามึงไปชนะเจ๊ดำได้ว่ามึงเราเกิดด้วย
เอ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
จริงเหรอพี่เขาตึงขนาดนั้นเลยเหรอ จริงจริง
จริงเขาไปทางดังซะแล้วเดี๋ยวนี้
มาออกรายการมาก็สาย

เบอร์แปลกแล้วเดี๋ยวนี้ อ๋อเหรออ๋อเขาไปเขาไปเวดังแล้วไง เขา

ใครไม่รู้จักแล้วนะ เขาบอกว่าเขาอันดับหนึ่ง อุ้ย
คุณฟังไว้นะคุณเกิดเพราะรายการนี้จะได้ อะอะอะอะ

นี่คือจากที่เราแบบไม่มีแขกรับเชิญมาสองเทปคือเป็นประมวลผลของฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
ทำไมทำไมคุณไปชวนเขามา ครับผม
สารภาพเลยว่าช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลของแฟนบอลชาวไทยเกือบทุกท่าน ครับ อืม
ฟอร์มไม่ค่อยดี เราก็เลยอยากจะชวนแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้ และก็คนรอบข้างของผม

โอ้ยจะบ่นอะบ่นก็บ่นอยู่ได้ไม่กี่เรื่อง

รู้สึกยังไงกับเบอร์เจ็ดใหม่ของเราก่อนนี่อยากรู้

เห็นว่าลงช็อปแล้วใส่มีเบอร์เจ็ดขายแล้ว
ผมมาไปดูนัดที่เขาเปิดตัว

กับคาร์ดิฟมั้งหรือกับอี
ก่อนจะไปงั้นรู้สึกยังไงกับเจ็ดศูนย์ที่โดนไป

เพื่อนผมอยู่ในสนามนะวันเกิด วันเกิดมันด้วย เอ้ย

วันนั้นคือมันเป็นนัดก่อนวันเกิดผมแล้ว

แล้วมันมี มีไอ้เพชรกับเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อวินอะ อ่า
ขึ้นมาหวังสแตน

เพราะว่านั่นแปลว่าเพื่อนรักสองคนอะ
ต้องมีคนหนึ่งอะ ผิดหวัง ออกมา ลองอะลองอ่า ซึ่ง

ต้องกินเยอะพี่จิ๊บไม่ได้นะต้องลาดแล้วละ
หกลูกเจ็ดลูก ไม่แล้วเขาทำเพจไงเพจเขาเขาก็ต้องรายงาน
เขาหงุดหงิดอีกต้องทำเยอะ เออ ใช่ต้องพิมพ์เยอะพี่ ใช่ จิบไม่ได้แล้วมั้งต้องลาดแล้วล่ะ เอ้ยผมผม ผมอยู่ทั้ง สี่ศูนย์ ทั้ง ห้าศูนย์ เลยนะของฤดูกาลแล้ว มึงเอาอีกคนหนึ่งเดียวเหรอ
แล้วอะ ใช่ผม ผมอยู่ใน สนามหมดสะผม เหรอเฮ้ยแปลว่าได้ดูแดงเดือดครับ ครับครับครับครับ

แมตช์เจ็ดศูนย์ แพ้สองหนึ่งเราแพ้สองหนึ่งวะ
ใช่มันมันคือเหมือนอารมณ์ pre-season นะพี่
ทีมเรายังแบบเพิ่งเปิดฤดูกาลมาใหม่ๆ

โอ้โห มึงทนได้ไงวะ ผมก็แบบ

ตอนนั้นมันหนาวเสื้อกันหนาวไม่มีใครเห็นรอยสัก

ใส่เสื้อดำเสื้อแบบนักท่อง เที่ยวหนึ่งศูนย์หนึ่งเลย อ่า อ๋อ

แล้วมันก็ปลอบใจว่าเออเนี่ยแค่แบบ you มาเห็นโรนัลโดอะ เออ

เตะเคอร์ติสโจน เคอร์ติสโจน เตะเตะอยู่ข้างหน้ากู

โวยวายก็ เนียนเนียนพี่ ก็เนียนอยู่เออ เออ

เราก็เห็นคนเดินออกนอกสนามอะไรก็แบบเออภาพมันดีเนาะ

แต่วันสองหนึ่งอะไอ้เหี้ยเราสองคนแทบจะอยากออกจากสนาม เหี้ย
เขายิงได้เราก็ต้องเฮแต่แบบเฮแบบที่ไม่มีกระจิตกระใจอะครับ
เฮไม่เนียนเขาก็แบบมาถามอีกเพราะอังกฤษอันตรายมาก พี่แบบใช่ใช่

เออไหนๆละอะพวกคุณทั้งสองคนเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนนักเรียนอังกฤษ
พูดง่ายไปเป็นแฟนบอลคนไทยที่ไปเชียร์ฟุตบอลแบบขอบสนามเลย
เคยมีประสบการณ์แบบที่น่าตื่นเต้นแบบทั้งน่าประทับใจแล้วก็น่าตื่นเต้นอะไรยังไงบ้างอะอย่าง
ครับวันนั้น ใช่ครับคืนวันพุธ ไม่ใช่ผมดูบอลจบอะ ยู ซี แอล เนอะ อาทูเมโลเล่นดี
มันเราชนะใช่ป่ะนั้นเราน่าชนะที่บ้านหรือว่าเสม
อเนี่ยแหละครับจำไม่ได้ ผมเดินกำลังจะเดินกลับบ้าน อืม
ไปขึ้นรถบัสกองเชียร์นาโปลีวิ่งมาพร้อมกับ
Scouser สี่ห้าคนผมยืนรอรถเมย์อยู่แม่งวิ่งมาอ่า
แล้วกระทืบอยู่ข้างๆผมอะ แล้วผมแบบช็อก ฮะ ฮะ
แฟนนาโปลีถูก ถูกกระทืบ ถูกกระทืบ ใช่ครับ เหรอ
แล้วก็มีอีกแก๊งหนึ่งวิ่งไปอีกมุมหนึ่งแต่ไอคนเนี้ยคือแบบ
นอนกองอยู่ข้างๆผมเลยผมแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ข้างนี่คือแบบข้าง อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้เลยอะ อย่างนี้เลย
ใกล้ๆกันเลย เออ เอาเอา ใช่ครับ มึงไม่ช่วยเขาอะ
ช่วยยังไง Scouser ทั้งนั้นเลย เออ นะ อุ้ยนี่แสดงว่าที่เขาบอกว่าแฟนบอลลิเวอร์พูล
คือเรื่องของเรื่องอะครับวันนั้นน่ะไอ้ แฟนบอลนาโปลีอะ อืม

เขาบอ กว่าแฟน นาโปลีแม่งไปหาเรื่องแบบจะไปแทงอ่าคุณเพชรว่าไง
แท่งแบบ แฟนบอลลิเวอร์พูล อ๋ อโอเคโออ๋ อ
แล้วก็เหมือนกับแบบโดนเอาคืนแล้วมันแตกกลุ่มกัน

และในแบบเกมที่น่าประทับใจ
ที่แบบ ไปดูมาแล้วแบบรู้สึก ประทับใจ สุด เกมเป็น

อืม เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ยิงกัน มีนัดอื่นไหมมีนัดอื่นไหมที่ไม่ใช่เจ็ดศูนย์เนี่ย ไอ้ เก้าศูนย์
พอแล้ว เก้าศูนย์มัน นัดสี่ศูนย์ก็ได้

เราร้อนตัวเราร้อนตัวไง
โอ้ อืม รักลิเวอร์พูล

ก็ฟังเก้าทรงเก้าศูนย์มันเหมือนมันนัดของสองฤดูกงฤดูกาลนี่แล้ว แต่ผม
นั่นนั้นอะผมดู มันมากเพราะว่า อ่าสี่ศูนย์
มันจะเป็นสแตนที่แบบแฟนบอลไม่ค่อยชอบไปนั่งดู

แล้วพี่ พี่อยู่ ข้างล่างใช่ไหมก็จะมีหลังคาปิดใช่ครับ เราก็ต้องแบบ ชะโงกดู

แล้วมันจะแบบมาบังอยู่ประมาณเนี้ย

คือเราแบบลองเพลงมั่วๆไปกับ Scouser พวกนั้น
ก็เทกอดแบบฉลองสนุก

อากาศมันเป็นไงบ้างมันบรรยากาศแบบหน้าสนาม

เขามีบิวอัพอะไรหนักหนาไหม

ใช่ครับแต่ก็คนก็ไม่ค่อยไปฟังป่ะ

จะมีโซนเด็กเล่นอยู่ข้างๆ คอนเสิร์ตอืม

ตัวเองหน่อยบิวอัพตัวเองหน่อยให้สนุก

ถ้าเทียบกับค่าครองชีพเขาถือว่าแพงไหม

แบ่งเงินแบบถ้าซื้อได้เองจากเว็บไซต์สโมสร
ก็ถ้าเทียบตามค่าครองชีพก็ไม่แพง ใช่ ไม่แพง ห้าสิบปอนด์ ปอนด์ อืม อ๋อก็ไม่แพงก็ก็ราคาแบบ
นี่คือเฉพาะของลิเวอร์พูล อ่าอ่า อ่าครับ แต่บางทีเราก็ต้องซื้อจากมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย
เจนต์อะไรก็ว่าไป อ๋อ ก็จะแพง แล้วที่เขาบอกว่าตั๋วปีใช่ไหม ตั๋วปีนี่ถือว่าราคายังสูง อืม
คือตั๋วปีสมมุติพี่พี่มีตังค์พี่ซื้อได้ป่ะหรือว่าต้องเป็นต้องเป็นสเกาเซอร์เท่านั้น
คือถ้าจะซื้อมันต้องไปหาคนที่มีตั๋วปีมาก่อนอยู่

กับสโมสรก็ เออหลายปีมากใช่ หกสิบเจ็ดสิบปี สิบยี่สิบหกสิบนั่นขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ครับ ก็อะมัน

นึกออกป่ะมันมันคือเก้าอี้ตัวเนี้ย
สมมุติว่า เออ ไม่ค่อยมีใครอยากจะปล่อย ไอซี

คืออยู่ที่นั่นมันใครก็อยากดูอะ
แฟนบอลมันไม่ใช่เหมือนบ้านเรามันยังมันยังเฉพาะกลุ่มใช่ไหม
หรือลีกอื่นอันนี้มันคือลีกที่คนดูทั่วโลกอะ

เหมือนซื้อที่แบบเหมือนซื้อที่ไว้เลย

เพราะว่าถ้าเกิดแปลว่าตัวปีมันก็ราคามันก็จะถูกกว่า

ไซส์ อยู่ชิดขอบสนามบ้าง

เหมือนว่าเขาแบ่งโซนตัวปีคือ

แล้วก็อะได้ยินมาว่า

เมื่อกี้ผมแอบถามแล้ว

เอาไว้รองรับแฟนบอลที่ซื้อตั๋วเข้าไป อ่า

แล้วเรา ไปสังสรรค์ต่อได้ครับ

แต่เนี้ยแอบเปิดระหว่างระหว่างที่คนเข้าไปดูบอลบดไอ้นี่กดใหญ่เลย

ตอนที่เราเราเข้าไปแบบทำงานในนั้นน่ะ

แล้วเข้าไปได้ทำงานในสโมสรอะไรอย่างนี้ด้วย ครับแน่นอน

แล้วพอแบบได้ไปอยู่ที่นั่นก็ภูมิใจแล้ว ดีใจแล้วในระดับหนึ่งครับ
เรายิ่งแบบพอได้เข้าไปทำงานด้วยก็เหมือนเราไปเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนั้น ใช่ครับ อืม มันอิน

เออเออ ยังไง feel ยังไง โซโซถ้า

แฟนๆเขาก็จะลงมาดื่มเบียร์กัน

หรือว่าชนะทีมที่แบบไม่ได้ใหญ่มาก

ไม่มีอะไร ใช่ครับแต่ได้เงินเท่าเดิม อืม

สมมตินะสมมติว่าเพชรเราทำงานอย่างนั้นอะ อ่าครับ
โอ้โห มันไม่รอดทั้งคืนเลยเหรอ

ผมยังไม่ได้เข้าไปทำงาน
แต่ผมว่านัดนั้นถ้าแบบถ้าผมทำอะ

หกลูกเขาก็น่าจะแบบกลับบ้านว่าชนะอยู่แล้ว อื

ผมไปทำวันนัดลิเวอร์พูลเจอสเปอร์ครับ

นาทีบาปแล้วก็โดนแล้วก็ชนะ

ผับแตกเลย แตกเลยครับคือแบบ โอ้ยมันมันแล้วมัน

เพราะถ้าชนะเจ็ดศูนย์แบบขาดขาดก็ชิว

ก็ชนะเจ็ดศูนย์คือชิวๆมันไม่ได้ตื่นเต้น

แต่นำสามศูนย์ วันนั้นนะ

อ้าวเหรอ สัญญาณก็แบบ
อังกฤษคือสัญญาณโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีไงพี่แบบ

ก็แบบสะใจมากอยู่ในเกต แต่มัน

เสร็จปุ๊บอยู่ดีโชต้ามึงยิง

เพราะว่าวันทำงานนักบอลเขาจะเข้าไปอยู่อีกโซนหนึ่ง
เราก็จะอยู่อีก โซนหนึ่ง ใช่อ่าโอเคเขาไม่ได้ เดินมั่วซั่วหรอก

เคยแบบเดินลงมาจากหอ
เจอเป๊ปลินเดอร์เดินเข้าร้านอาหารหน้า บ้าน อ๋อเหรอ

เจออะไร ประมาณนั้น เจอโกนาเต้เดินผ่าน

ตามเพจอยู่นี่แกงนี้ถ่ายแต่กับมินามิโนะอย่างบ่อยเลย
มีพี่ๆกันนะเราบอกว่า

ทุกๆหลังแข่งแมตช์อะไรอย่างเงี้ย แบบอ๋อ

มาแบบลุคแบบปั่นจักรยานมา

เราไปทำร้ายร่างกายเขา
เขานี่เขาอุตส่าห์ให้หกแต้มคุณทุกปีนะ

คุณยังจะไปทำร้ายร่างกายคุณอีกเขาอีก

อยากไปเจอมันก็ไปดักได้นะมึงก็เคยไปดัก

พูดง่ายๆคือแฟนบอลก็สามารถไปรวมตัว

คืออันนี้อันนี้อยากรู้เองว่า

ไม่ครับอารมณ์เหมือนครอบครัวเดียวกันดูบอล
เชียร์คนละทีม เคยเจอ โอเคโอเคไม่

วันนั้นผมไปดูนัดไหนไม่รู้ผมเจอเคกกอร์ดอนแบบเดินสวนกันหลังสแตน

ไปแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวรถทัวร์เลยเหรอ

เจ้าพ่อฮะใช่ก็จะบอ กว่าคนเจ้าพ่อรถทัวร์เนี่ยช่วงบอลโลกเขาเนี่ยทัวร์เขาลงตลอดอะไรนะ ทำไมอะ
ทายผิดแม่งทุกคู่ อ๋อโอเค ใจเย็นผมชาวสวน ผมมีหลายอาชีพ
วันนี้จะเพิ่มอีกคันไหมเนี่ย อ่าเดี๋ยวดูลาดราวก่อนว่าพร้อมหรือเปล่า
ไอ้โปรดิวเซอร์มึงเอาอีกแล้วนะ มึงเอาอีกแล้วนะ เอ้ากลับมาไปนอกเรื่องอีกแล้ว ไม่ใช่มากลับมา
ฟุตบอลเพิ่งจบฤดูกาลไปจะมาเดือนหนึ่งแล้ว อยากรู้ในมุมมองของแฟนลิเวอร์พูลทั้ง
อะเนี่ยตัวจริงเสียงจริงเลยจากแอนฟิลด์ด้วย อืม
ในฤดูกาลที่ผ่านมา ครับ โอ้โหง่ายๆเลยพี่คือ
รู้สึกว่าฤดูการนี้มันเป็นมันเป็นฤดูกาลที่น่าจดจำ
เหมือนกูจะโดนอะไรอีกสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยแม่ เด็กพวกนี้ ตอนแรก

ถ้าผมบอกพี่ตาผมอยู่ลิเวอร์พูลยุคเจ็ดศูนย์

ยังโดนอีกเยอะ
ผมว่าเจ็ดศูนย์มียาวถึงเจ็ดปี

โอ้โหเรื่องเรื่องแย่ๆก็มีเยอะอยู่
อยู่ลิเวอร์พูลผมผมกับไอ้เพชรก็ถูกแบบ
สโมสรหลอกให้ดีใจในช่วงเวลาสิบนาที

ดูหน้า ผับดูหน้าสนาม เลยดูครับดูอยู่หน้าหน้าลิเวอร์พูล เลยครับ

เพราะว่ามันแพงอยากไปเอาบรรยากาศนะครับ

แม้ขนาดโดนสองหนึ่งผมก็คิดว่าไม่พลาด

นาทีเราก็เริ่มแผ่วแผ่วแผ่วไปเป็นยังไงก็แบบ

แต่นี้ยังไม่ที่สุดเจ็บช้ำสุดผมคือ
ไปนั่งฝั่งนู้นอีกแล้ว ไม่น่าช้านะ

แล้วพอแล้วเขาก็ตีเล่นแล้วไอ้พวกแบบ

ส อะไรเงี้ยแบบแล้วหน้าผมแบบ เจือนเจือน
ก็เซ็ง อ่าเพชรนะยังไงบ้าง
คือปกติผมดูดูลิเวอร์พูลครับผม
ในต่อให้ปีนั้นจะแบบเล่นแย่ขนาดไหน ครับ

อุทานขึ้นมาแบบเพี้ย ถึงขั้นเออตั้ง แบบ
มันผิด พลาด ไปหมดนะครับ แบบ ขอระบายอ่าอืม

แบบอะไรที่ควรจะเสริมไม่เสริมไปแบบ
เราขาดกองกลางให้เสริมกองกลางมา

ตัวไหนแฟนแมนยูตัดต่อแล้วโอเคแม่งจะ official เดี๋ยวรอดูอีกสักประมาณ week สอง week มา อ่า
ความตั้งใจมันดีนะความตั้งใจมัน

แม่งยิง ต่อหน้าผมคือแบบโหรักแรกพบอยากได้ อ่า

มันก็ไม่แย่นะมันก็ไม่แย่
อย่าไปว่าน้องน้องยังเพิ่งปรับตัวอยู่
ไม่มีดวงวะพี่แบบเชื่อที่จอจอบางทีมันก็ แต่ถ้าเอาจำนวนยิงมัน ยิงติดประตูไหม ไม่คือตอนแรกอะยิงออก ตอนแรกยิงออกเลี้ยงไปยิงเบี้ยวบ้าง เออ
ซ้ายบ้างขวาบ้างหลังๆเริ่มแบบเอ้ยกูไม่เบี้ยวแล้วยิงแม่งตรงแต่ตรงโก เบี้ยวอะเออที่กูชอบเรียกเขา
โอ้รับแน่นนะไม่ต้องส่งไม่ต้องปัดรับอยู่มือเลย
แต่ผมว่าเขาเล่นเขาเล่นทางซ้ายโอเคโดนปรับเล่นทางซ้ายเขาดูดูเล่นได้แต่
นั่นแหละยังยัง ไหนไหนพูดถึงเรื่องการปรับตำแหน่งละอันนี้ขอถามนิดนึง

ทีมชาติอังกฤษนัด ล่าสุดที่ ผ่านมา อ่าเรื่อง กองกลาง

โอ้โหนึกว่ากัปตันซึบาสะ

เอ้ยเอ้ยเอาไหมใส่เบอร์แปดไหม

แต่ผมว่าเขาใส่หกหกเหมือนเดิม เบอร์เขาขลังแล้วเบอร์เขาขลังแล้ว เบอร์เขาขลังแล้วอ๋ อโอ เค
งั้นถามในมุมมองของอ่าไหนไหนแฟนลิเวอร์พูลมาแล้ว
ถามหน่อยว่ามีโอกาสไหมที่ว่าเปิดซีซั่นมาซีซั่นหน้ามาไหน

ช่วงต้นฤดูกาลน่าจะยังไม่ย้ายไปเล่นกลาง

ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคล็อปถึงไม่ทำอย่างนั้น

เออเป็นคนที่แบบเป็นโค้ชที่แบบแอบดื้ออยู่
ไม่แอบด้วยแบบดื้อให้เห็นเนี่ยกูจะดื้อให้มึงดู
ใช่แล้วคือสุดสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนไปตามที่แบบทีมมันเป็นไป
ซึ่งผมมองว่าเทรน จะเข้าไปเล่นกลางเนี่ยน่าจะยากในช่วงต้นซีซั่น อืม อื
แต่ว่าปลายปลายกลางๆซีซั่นอาจจะ

อาจ จะมีการปรับ แท็กติก ใช่ครับเรายังไม่มี แบ็คขวาสำรองด้วย
เพราะมันคงเล่นขวาที่เดิมแต่ว่ามันคงแบบเป็นขวาที่ดันขึ้นกลาง

ผมว่ามันที่มีอยู่มันยังมันยังไม่พอ
พี่โจอี้น้องโจเอลของพี่อะ
โอ้ยสองโจอี้โจเอลนี่ น่ากลัวเหลือเกิน
โจโกเมสคือแบบทั้งฤดูกาลเล่นดีหนึ่งนัดก็โอเคอะ

เขาแค่ใช้สายตาฮาแลนด์ก็เยี่ยวแตกแล้ว

และถ้าอย่างนี้ในเรื่องเกี่ยวกับเสริมทัพนักเตะบ้าง

อีกตัวหนึ่งที่ได้ข่าวมาได้ข่าวมาอยู่บ่อยๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ในเร็วๆนี้หรือเปล่า
ถือว่าน่าจะแบบเป็นตัวที่ตอบโจทย์
น่าสนใจนะครับ ตุลากองกลางตัวใหม่

ใช่ครับถือว่าเขาเอามาเขาเล่นบทบาทไหน box to box ป่ะครับไม่แน่

มันบล็อกทูบล็อกบล็อกอยู่ในบล็อกเดิมอะไม่ลงมาบล็อกอีกบล็อกแล้ว

อย่าลืมนะกองกลางคุณถ้าผมจะไม่ผิดอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะ

เพราะว่าตูรามถ้าข่าวมันชัดมากผมไม่ได้ด้วย

อย่างโจต้าพี่ตอนนั้นมันเหมือนมันสนใจคน อื่นที่ในวูฟ อ่าอาโชต้า
ที่ไม่ใช่ อิสมาอิลาซาร์ อ่าอีกคนนึงอะ
เหมือนจะเป็นอิสมาอิลาซาร์มากกว่า

ใกล้ เคียงกันนะลักษณะประมาณนี้ใช่ไหม อืม ใช่แล้วก็ไป จุ๊บอีกตน อีกเออใช่อีกตัว ลงมา ไปโผล่ โชต้า แล้ว ก็งง อืม สับ ขาหลอกสับ ขาหลอกแล้วเอ้ยแต่ได้โชต้ามาถือว่า ผมว่าก็ น่า เป็นตอบโจทย์อยู่นะ เออก็ คุ้มนาทีนั้นนะถือว่า คุ้มมาก แล้วก็ไม่ใช่โจต้าอันเดียวอย่างกักโปเนี่ยก็ไม่มีข่าวเลย

แล้วคนมักจะถามโอเคไหมแบบ
ถ้ากูตอบไม่โอเคก็ก็เดี๋ยวโดนด่าอีกแต่รู้สึกว่า

มึงซื้อกองหน้ามาเพื่อ ก็ครึ่งนึงอะ ลิเวอร์พูลตอนนั้น
ก็หกคนอย่างน้อย หกคนอย่างน้อย
คือสำรองมีครบ สำรองมีครบแผงยังไม่รวมพวกแบบเอเลีย
ผมอยู่หัวล้านไปแล้วเนี่ย เขาล้านอยู่แล้วเนี่ยคุณไปบูลลี่เขาอะ
คุณไปบูลลี่เขาอีกแล้วเนี่ยอ่าแล้วถ้าอย่างเงี้ยในมุมมองของเด็ก
ลิเวอร์พูล ถ้าสมมติอะสมมตินะได้เกฟเฟรนตูรามมาแล้ว
ยังอยากเติมกองกลางเพิ่มอีกไหม

เอาเอามาไว้ก่อนพี่เดี๋ยวเจ็บ เอามาก่อน อืม

เทน มีเทนอีกคนนี่ปาเข้าไปแปดคนแล้ว
ถือว่ากลางนี้ก็ใช้ได้เลยนะ

ว่าจะเป็นยังไง จะกลับมาเหมือนเดิมไหม ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า จริงๆถ้าถามผม
ผมอยากได้อีกตัวหนึ่งชัวร์หมายว่าตัวหนึ่งชัวร์ที่เล่นมาแล้วเล่นได้เล่นได้เลย
อันนี้ถ้าแบบไม่ได้ตามข่าวเลยนะอยากได้ใคร
จริงนะที่อยากได้แล้วแล้วเป็นไปได้ผมอยากได้เตรมอง

ใช่แต่รู้สึกว่าเนี่ยตัวอย่างนี้ทีมตกชั้นเราไปดึงเนี่ยมีโอกาสได้สูงอีกตัว

ใครเล่นฟีฟ่า รู้ดี คุณ คุณพูดทุกครั้งเลยนะว่าคุณอยากได้เจมส์ผมอยากได้จริงๆเพราะว่าเพราะ

อยู่ลิเวอร์พูลเบอร์แปดก็ยังว่าง อ่าเห็นไหม โอเค

คือผมมันไม่ได้มองตัวแบบตัวอย่างอย่างจู๊ดอย่างอะไรที่แบบ เกินเอื้อมที่เราไม่ อ่าอ่า
เนี่ยผมว่าอย่างเงี้ยลิเวอร์พูลซื้อมาแล้วเล่นได้เลย

เราอย่าลืมว่ากองพอกองกลางเราเยอะเราแค่เอามาเป็นตัวที่ทดแทนเล่นได้

มันเล่นได้แค่ครึ่งหนึ่งของฤดูกาลนะมันเล่นมัน

คนทั้งวีทั้งเพชรอยากได้ใคร
ผมยัง move on ไม่ได้พี่ผมอยากได้จูด

เพชรอยากได้จูด อยู่ อยากอยากได้ จูดครับอยากได้แบบกองกลางสไตล์
เลี้ยงลุยได้ยิงได้ เปิดได้ มันดูผิด
มันให้สัมภาษณ์ว่ามันดูนัดชิงมาดริดกับลิเวอร์พูล

จริงคูตินโญ่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบ อยากได้ มูตี้เหรอ

ในแนวลึกมัน มันเป็นมันพอมันเป็นพอมันเป็นบอลสามฝั่งอะ กองก็ทีมตรง นะมอง บอลทางลึก อืม
ข้ามมันก็จับไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยพอเฮนโดมันวางอย่างนั้นไม่ได้อะมันวาง อืม

หน้าไงแล้วมันจ่ายมันก็จะโดนจับง่ายกว่า
ที่อยู่แนวลึกอะแล้ววางอะอย่างเงี้ยมันไม่มีมันไม่มีเลยซึ่งจริงๆอะคาดหวังว่าเทรนต์จะทำได้

ข่าวไม่ได้ พี่ ถ้ามีข่าวไม่ได้ ต้องแบบ มาปุ๊บแบบตาแตกทั้งโลกเลย มี ไม่น่าได้พี่ ผมว่า ไม่ น่าได้ ไม่ น่าได้

เรื่องเกี่ยวกับว่าลิเวอร์พูลจะได้

มีข่าวกับคันเซโลหรือจะยังไงดี

เอาปะล่ะอะผมหยิบเลยก็ได้

งั้นดูดวงสุขภาพตัวเองก่อน

แต่มันไม่แน่นะเพราะมันไม่มีข่าวมาก่อน

ตอนนี้เหมือนสภาพการทีมอะ

ต้องการอยากได้ใครที่มันมาให้มา
มาเติมเต็มในส่วนของทีม
ที่ให้มันเหมาะสม มากที่สุด อืม

ผู้หลักผู้ใหญ่ในทีมอยากได้ที่แบบตัวสดใหม่
ด้วยมีความเป็นเด็กอะเพราะอันนี้มันเป็นเด็ก
เพราะมันเป็นเด็กนะครับเด็กถือดาบด้วยความแบบเด็ก
มันต้องได้ทั้งทั้งศักยภาพทั้งร่างกาย
เนี่ยน่าจะต้องทางแบบทางทีมอะทีมงานนะ
ตัวผู้เล่นที่คิดว่าน่าจะตรงสเปค ในเร็วๆนี้อ๋อ
ในตำแหน่งแบ็คขวาใช่ไหมครับ ใช่ใช่ อ๋อ
ถ้าเป็นได้เป็นไปได้นะต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นไปได้
แต่ซีซั่นที่แล้วเราเพิ่งได้นักเตะสเปคนี้มาเลยครับ

คาวินแรมซี่ ได้มาปุ๊บเจ็บ หรอ เจ็บปั๊บ
ได้ลงสนามอยู่ สิบ นาทีกว่าๆมั้งครับ
แต่คือสเปคนี้เลย เจ้าแรมซี่นี่เจ็บเจ็บเจ็บ จากนัดอะไรพอจำได้ไหม
เขาเจ็บจากการซ้อม เจ็บจากการซ้อม เออมันไม่ได้ไม่ได้
เห็นใส่ชุดลิเวอร์พูลชุดใหญ่อยู่ นั่นแหละครั้ง เดียวอืมเคยลง
เคยลงสนามอยู่ครับช่วงหนึ่งแล้วก็เล่นแบบเล่นโอเคอยู่นะ
ดูศักยภาพแล้วแบบเหมือนเทรนต์เลยเล่นไม่กลัวรับ แน่นกว่าเทรนต์ ใช่ อืม อืม อืม
ใครรับก็แน่นกว่าเทน ใครรับก็แน่นกว่ามัน
มั่นใจว่าเอาเอาแบบใครก็ตามแต่ผมให้ผมให้ซาร่าไปยืนเลย

ซาร่ามันก็ยิงยิงระดับแบบยี่สิบประตู

ทั้งที่ซาร่ากับรัชฟอร์ดยิงจ่ายเท่าๆกัน
แต่กลายเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของมาคัส รัชฟอร์ด อ่า

แต่เป็นเขาเรียกอะไรฤดูการธรรมดาธรรมดาของ

แบบโดนโดนไปทั้งหมดเลย

ยิงจุดโทษพลาด สองลูกติด ใช่
และเป็นสอง ลูกที่แบบ มีผล มีนัดเจอบอร์ดมัดใช่ป่ะแล้ว

ถ้ายิงเข้าก็คือแบบมีโอกาสชนะ ใช่ ใช่

เป็นแมตช์แมตช์ชี้ชะตาที่อาจจะทำให้ ลิเวอร์พูลใช่ครับ

ก็นี่ไงก็ไปเที่ยวพวกประเทศอะไรนะ
หมู่เกาะแฟโล เอสโต ผม

ลงมานะถ้าโดนตบนะ

บอกเลยไอ้อยู่ได้เตะไปเถอะ เนี่ย
ตอนเนี้ยไอคนยิ้มไม่เท่าไหร่อะไอหลังกล้อง
เชลซีเนี่ยยิ้มหน้าบาน
เซบีย่ามึงอย่าตกลงมา

ปีนี้มันจบอันดับกลางตารางด้วยนะ
พูดง่ายไม่มีสิทธิ์อะไรถ้วยอะไรต่างเลย

คือเป้าหมายเขาชัดเจนตั้งแต่ต้นซีซั่นมา

หรืออยากจะได้ใครนักเตะคนไหน
ที่ตั้งสเปคไว้จะมาหรือเปล่า

ไหม มีพี่ผมตอบไปเลยไม่ต้องเปิดด้วย ไม่แน่ แมน ไม่ใช่เจอแมนยูอะพูดเลย ปีหน้าไม่แน่
มันสูงมาสามมาสองปีแล้วนะพี่ ใช่

เพราะว่าเพราะว่ามันพัฒนาขึ้นเยอะจาก เก้าสิบ เหลือ เจ็ดสิบ

ห้าสิบ อ๋ อ อืมหายไป ปีละสอง

มอศูนย์ศูนย์ มันเฮ้ยกูขอลงมนต์ดำกันเลย

เราถามว่ามีไหมที่จะยิง
จะแนวโน้ม ที่ ลิเวอร์พูล จะได้ชนะเยอะๆมีไหมใช่ไหม เออ ทีมที่แบบ ใช่ใช่ใช่

ขึ้นหนึ่งถ้วยเด็กถือเหรียญ

เขาเรียกว่าไงมีสกอร์แบบ big score แน่

ช่างภาพเอา อีกแล้วนะ เช ลซีนะเขาหมายถึงเขา หมายถึงเขาหมาย บอลมัด

ลีสอย่างงี้ เออลีสมัน ตก ชั้นไปแล้ว อ่า ไอ ตอนบอลมัดนี่

แต่จริงอันนี้ไม่ได้คือแมทกับแมนยู

แล้วก็ล็อบโบ้ก็ไปกระตุ้นว่าจะเอาอีกอะ

โบคือทุกคนอื่นก็รู้สึกว่าชนะแล้ว

รัว we want egg we want egg เออ ขอ แล้ว นักเตะและในสนามนัก อืม

เพราะจำได้ว่าไปอ่าน ไปอ่านหลังเกมอะ ใจคอ

คือใจคอมันก็เฮี่ยมเกียมไหนตัวเนี้ย

แล้วไอ้เพลงแต่ละนักเตะมันวนมันวนไหม

ถ้าวนเพลงก็จะเปลี่ยนเนื้อแบบเปลี่ยนชื่อนักเตะ

กลับมานี่คือกลับมาที่

ไม่มีใครแบบอยู่ข้างนอกประเทศได้นานหรอก

แบบเปิดไพ่ถามแล้วแบบ ผมอยาก เมื่อไหร่ เออไหม

เมื่อไหร่เป๊บจะย้ายไปคุมทีมที่ใหญ่กว่านี้

ฤดูการหน้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ย

แล้วก็ถามอย่างนี้เหมือนกันแต่เปลี่ยนเป็นเจอเก้นคล็อปเอามา นะ

ถามไหมว่าไอ้ทีมที่มันได้ครบทุกแชมป์แล้ว
อะเปิดแป๊บแล้วเหรอ เป๊ปเก้าดาว
บ อัศวินไม้ แล้วก็คิงดาบ โอ้โห
เปิดมาเหมือนไม่ดีแต่ลงท้ายเหมือนจะดี
จะบอกว่าฤดูการหน้าเนี่ยเป๊ปแม่งก็ยังคิดไม่ตก
ขึ้นเก้าดะด้วยความว่าความจิตของของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ย
ยังคิดคิดต่อเนื่องว่าฤดูการหน้ากูจะทำอย่างไร

เก้าดาบเนี่ยคือแบบนอนปวดหัวด้วยนะ ยังเพิ่งฉลองแชมป์มาแต่ตอนนี้มันปวดหัวแล้วนะว่าเพื่ออะไรเพื่ออัศวินถือไม้เพื่อไล่ล่าความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง อืม อืม
เพราะอัศวินอัศวินด้วยความเป็นนักรบความเป็นนักสู้ แล้วมันด้วยความเป็นถือไม้ไม้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนไม้มันเป็นเป็นแรงไฟมันเป็นเหมือนเป็นแรงจุดเชื้อเพลิงอะ เพื่อที่จะ ทำให้มันน่ะ อืม อืม แล้วเผาตัวเองให้ตาย อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าใจเย็น เปิดไพ่ ทำนายเราอย่าเอาอารมณ์ส่วนตัวพอ มาไพ่ใบเนี้ยครับคิง ดาบด้วยความเป็นราชาราชา ความเป็น ครับครับ อืม
ได้อันเดียว อ่าแต่ผมได้ผมมีเป้าหมายได้ไป
ก็รู้ เอ้าตัดเข้าไพ่จริงๆจังๆอีกทีหนึ่งถ้าตามสรุปนะ
ถ้าดูตามนี้แล้วเป๊บน่าจะยังไล่ล่าความสำเร็จ
ในฤดูการหน้าอย่างต่อเนื่อง อันนี้ของเป๊ปนะครับ
งั้นกูไม่ต้องเปิดคอปแล้วก็ได้ถ้าเป๊ปมึงจะเอาจริงขนาดนี้
เอาเอาเทนฮักก่อนก็ได้พี่ เออ เอาเอาของใครเอาเอาเมื่อกี้คุณจะจะเอาครอปก่อนไม่ใช่เหรอ
เพราะทีมกูเองโอเคผมเปิดไพ่เมื่อกี้ถามถึงเทนฮากนะไพ่เทนฮากใบแรก ครับ
จุดมุ่งหมายที่เทนฮากที่มองไว้อยู่นะตอนนี้เป็นอย่างไรอัศวินถือเหรียญ
มันก็คล้ายอัศวินถือดาบแหละแต่ด้วยความว่าถือเหรียญอันเนี้ย
เขาจะแบบแบบเขาค่อยรีวิวอะค่อยสร้างค่อยทำยังไม่ได้รีบ
นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป และด้วยความที่ว่านะตอนนี้ใบที่สองของเขาคือหกดาบ อ่า
ดาบมันเป็นในลักษณะที่ว่าแบบเหมือนกำลังหา หา solution หาหนทางอยู่ว่าตอนนี้
เขาจะทำอย่างไรให้หนทางที่เขาค้นหาอยู่เนี่ย ประสบความสำเร็จหรือพบเจอในสิ่งที่เขาต้องการ อะ
แรง passion อะไรต่างๆที่เทนฮากมีอะ อาจจะมาเพิ่มพลังบวกให้กับการคุมทีมหรือการนำทีมของเขา
ไปในทางที่ดีก็เป็นได้ ซึ่งถามว่าเอาพูดตรงๆนะ ถ้าดูตามเทนฮากกับไอ้เป๊ปเมื่อกี้
เป๊ปแอบดีกว่าแต่พลังใจอะเทนฮาก เพราะเทนฮากไม่ได้กดดันขนาดนั้น อะ
ถ้ามองมุมนี้ก็ถูก ใช่ใช่ถูกต้อง เพราะเป๊ปสามแชมป์มึงจะไปไหนต่อ
ถ้ามองมุมนี้ เทนฮากไพ่ไม่แย่แต่ถามว่าจะโดดเด่น เหมือนแบบกลับมาลุ้นแชมป์ อะไรงี้ได้เลยไหม อือฮึ
ถ้าดูตามหน้าไพ่อย่างนี้นะ น่าจะยังไม่ถึงขนาดนั้น อืม เราเปิดยี่สิบทีมเลยได้ไหมเราอยากรู้ว่า
คนจะ ด่าเรานะ อะเทนฮากไปละ มิสเตอร์เจอเก้นของคุณไหม ครับ ได้
ถามว่ายังอยู่ต่อได้ไหม บิ๊กบอสของพวกคุณแล้วนะโอเคนะผม ข้ามไปดูเจชนาธิป เออ มา
ทำไมเปลี่ยนไปไปเอาแล้วเจชนาทิพย์ โอ้เปิดใบแรกมากูอยากปิดรายการ โอ้ย The Hermit.
เจ็ดไม้ เปิดเปิดใหม่เลย คือไม่ต้องฟังผลเนี่ยคือกูไม่ต้องเป็นหมอดู
กูเห็นหน้าไพ่กูก็รู้สึกว่าเออ อืม มันมืดมน ใบแรกของลิเวอร์พูลเจอเก้นคล็อป

และใบที่สามคือเจ็ดไม้

ถ้าสรุปคร่าวๆนะ

เดี๋ยวผมให้คุณหยิบให้ให้เลยก็ใหม่อีกรอบเลยก็ได้

ไม่เอาผมกลัวแย่กว่าเดิม ใช่

ถือว่าปีหน้าเนี่ยลิเวอร์พูลก็น่าจะเหนื่อย

แค่นี้กูก็เหนื่อยพอละ

แต่ด้วยความที่ว่าอาจจะโดนกดดันเยอะ

บางทีอะเขาอาจจะอยู่ที่ตัวเขาเองอะว่าจะนำแสงสว่างหรือ ว่า เปิดอีกสามใบได้ไหม ของลิเวอร์พูล เออไปเอาด้วยเล่ก็เอาด้วยกลอะ จะเอาจริงป่ะเนี่ย ไม่ให้ผมพูดตรงนี้จบไม่เอาแล้วเหรอ

เริ่มเริ่มหงุดหงิดแล้ว

ไม่คือทั้งหมดทั้งมวลมีผลกับสเตตัสพวกผมก่อนเปิดฤดูกาลนะ
ถ้าเกิดแบบฟอร์มดูแบบไพ่ออกมาดูดีเนี่ย
Status จะแรงหน่อย อ่าแต่ถ้าเกิดไพ่บอกว่าไม่ดีเนี่ย อ่า

เดอะมูน ไม่ค่อยดีอีกแล้วเนี่ย

แต่เหมือนประมาณว่าช่วงแรกอาจจะประคองตัว
คำเชื่อมแบบเนี้ยไอ้แต่ไอ้ แต่
ช่วงประคองตัวแต่พอมากลางกลางฤดูกาลเนี่ย อืม
อาจจะมีเรื่องชวนปวดหัว
มีเรื่องมีปัญหาเกิดขึ้น

ห้าเหรียญน่าจะเป็นปัญหาเดิมที่พบเจอ
อยู่มาช่วง หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลครับ

ห้าเหรียญเป็นไพ่ที่แบบ ทรงไม่ค่อยดีอะ

เออปีฤดูกาล หน้าเราไม่ต้องถามแล้วเราถามเดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็น บอลมันยังไม่เปิดฤดูกาลหน้าฤดูกาล

หรือไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ไม่ว่าอะไร
เขาจะทำให้ทีมเป็นยังไงในฤดูกาลหน้านี้ อ่า

คือเอาเราไม่ยอมแหละ

จะบริหารทีมลิเวอร์พูลเป็นในทิศทางใด อ่า

ยังไพ่ดียังเหลือเยอะอยู่
อะสวัสดีครับ

ไพ่นะครับคือห้าถ้วย

ถ้วยแชมป์ แล้วก็ใบที่สามคือแช
ลิออตดูทรงแล้วนะแนวโน้มการบริหารของ

มาเหมือน feel แบบเหมือนจะมาซื้อทีมต่อ

แยะบ้าบอ เอางี้เอางี้นะ แล้วดูหงุดหงิดอะ ครับ
เอานะอย่าเพิ่งซีเรียสไปใหญ่
มันเป็นการทำนายมันอาจจะไม่ถูกก็ได้
คุณชอบบอกให้ผมไม่แม่นไม่แม่นเนี่ย
ไพ่พวกนี้สิ อ่าทำอะไรก็ทำไป โอ้มาเวน้อยใจละ เออ สามใบนี่เราต้องได้

ว่า อันนี้ลิเวอร์พูลใช่ไหม ไม่รู้

แล้วกัน เราถามได้ไหมว่า จ้ะ อืม

ถ้าถ้าเราไม่ถามเรื่องแบ็คขวาแล้วถามว่า อืมแนว

เมื่อกี้เราหยิบแล้วมันได้ไพ่ดีเราอีกรอบ

รวมพลังในการหลีกภัย กูบอกเลยตอนแรกอะ
ตอนแรกไม่คิดตัวเองเป็นคนงมงายขนาดนี้
ในการเปิดไพ่ เยอะ แล้วเนี่ยเดี๋ยว

ใบที่สองขึ้นราชินีถือเหรียญ
และใบที่สามขึ้นสี่ดาบ

ถามว่าเทรนด์ในช่วงแรกเปิดฤดูกาลมาเนี่ย
แนวโน้มที่เขาจะได้ยินมาอยู่ตรงกลางเป็นยังไง
เหรียญตอนนี้เขาเหมือนเขาเรียกว่าเขามีความมั่นใจ

ความกระตือรือร้นที่อยากจะเล่นในตำแหน่งนี้

หรือเขาเรียกว่าสตาฟโค้ชก็แล้วกัน

แล้วแบบเหมือนประมาณจะให้โอกาสนี้

พอมีคำว่าแต่สุดท้ายกูเริ่มแบบเอาอีกแก
ใจเย็นๆผมยังบอกผมยังบอกไม่จบ
แต่สุดท้ายเนี่ยขึ้นอยู่ที่ตัวเทรนต์เอง
ว่าจะรักษาทรงตัวเอง
ประคองตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน เนี่ย อืม

ไหนลองแปลรวมๆสิคุณ อืม ทำไมเป็นสุดท้ายมันดูกลาง ก็ออกมาไพ่ตรงเนี้ย

ถูก มันก็กลางตารางอย่างเงี้ยมันก็ได้หมด อุ้ยอุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราผ่านเนี่ยเราผ่านมากเลยเนี่ย ถ้าดูตามนี้
ถามว่าสรุปอาจจะเอาสรุปฟันทงเลยใช่ไหม
ถ้าจากสามใบสามไพ่ใบนี้นะครับครับ
มีความรู้สึกว่าเล่นได้
น่าจะได้เล่นตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแหละ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะเหมือน ไม่ได้พีคถึงขนาดนั้น
ณตอนนี้เหมือนประมาณว่าทรงเทรนต์อะถือว่าดีใช่ไหม อืม
เขาอาจจะรักษามาตรฐานตรงนี้ไปยาวๆก็ได้
เก็ตป่ะคือก็ถือว่าจะประคองตัวในในมาตรฐานของเขาได้
ในตำแหน่งนี้ตำแหน่งใหม่ ก็ถือว่าไม่ไม่แย่
ถ้าถามอีกอันเนี่ยผมจะถามว่าเทนจะเปลี่ยนทรงผมไหมด้วยนะ
เปลี่ยนหรอป่ะพี่ ล่าสุดเปลี่ยนเปลี่ยนเราไหม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ

เอา dreadlock ออกวะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่า เก่าหรือเออ เหมือนเห็น ล่าสุด ว่าเปลี่ยน แล้วครับ อ๋อเหรอ
โอเคโอเค ถ้างั้นถ้างั้นไพ่อันนี้ไม่จำเป็นใช่ใช่ ใช่
ผมว่าปัญหาที่เขาเล่นไม่ดีคือตรงผม
ก็อยากถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมหรือประมาณนี้ละ
จริงผมไม่อยากถามไพ่แต่ผมอยากถามเขาสองคน

ไม่คืออยากจะถามว่าตอนที่ไปอยู่ที่นู่น กับตอนเชียร์บอลที่นี่ อืมอื
ต่างกันไหม ใช่ไหม มี feeling อะไร ที่รู้สึก เหมือนหรือต่างไหมมันแบบอื

แล้ววีบอกว่าง่วงกันอยู่

ตอนนัดลิเวอร์พูลชิงกับมาดริดอะ อ่า อ่า
ดูแล้วแบบหลับหลับตื่นตื่นมันง่วงอะพี่

ไม่ใช่เจ็ตแลกหมายถึงแบบความง่วงอะพี่

นี่มันต้องตื่นมาดูกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย

ไม่เอออันสิ่งที่ที่เราไม่เคยรู้สึกคือ

แต่ว่าสิ่งที่อยากรู้คือ

เที่ยงครึ่ง ใช่ครับ แมตช์แรกเที่ยงครึ่ง มันมันเป็น feel ไหนวะเรารู้สึกนะเฮ้ยเฮ้ยรีบตื่นเดี๋ยวไปดูบอลไม่ทัน
อันนี้ ผมว่า ไม่มีใคร รู้ที่อังกฤษวันเสาร์คู่บ่ายสามไม่มีถ่ายทอดสดไม่เคย เกิดเว้ย
อ้าวเหรอ ใช่ครับ ทุกคน ต้องเข้าไป ดูใน สนามใช่เป็นแบบนโยบายให้ให้ให้เขาเออเหมือนคุ้นคุ้นเหมือนคุ้นคุ้น

เป็น วัฒนธรรม culture ของเขาอะครับเออ
ต้องทางธรรมชาติ ช่องทางก็
แต่ว่าหมายถึงว่า เขาอะถ่ายแต่ว่าที่อังกฤษไม่ไม่ ไม่ เอา ไม่ให้ถ่าย

คือไม่ให้ถ่ายทอดสดในเกาะอังกฤษเลยครับ

พี่ลองสังเกตคู่ใหญ่จะไม่ค่อยเตะวันเสาร์บ่าย สาม เสาร์
วันหยุดบางทีเราตื่นสิบเอ็ดโมง
จะไปดูไม่ทันก็ได้นะ เนี่ย มึง เตะเที่ยงมึงไป เข้างานกี่โมงนะ อืม ใช่ใช่ ก็มี

มันก็ไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ต้องรีบอะไรอะ ว่ามีเวลาเหลือเฟือแต่นี่คือเที่ยงนะว่าอย่าลืมเที่ยงบางคนยังเนี่ยทีมงาน คนยังไม่ มาทำงานเลยเที่ยงบาง อ่า แปด โมงนี้ ต้องเข้าไป ไป present
ไปเซตของนู่นนี่นั่น อะไรแล้ว ถูกไหม อืม ก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์ ที่ดีเลย นะ เตรียมของบีบงานโอ้แต่ ว่าอะแต่ ว่าเข้าใจเข้าใจที่ วีพูดว่าแบบ มันมันเรื่องของ หนึ่งนาท
ของคนที่นู่นคือเราเราไม่รู้ถึงความจริงจังในการดูบอลเขาเนาะ
มันน่าจะแบบเขาเรียกอะไรวะ

เออมันคือศาสนาใช่ไหมหลายคนบอกอย่างนั้น

เพราะเพราะ จริงๆวันนี้เราต้องยอมรับว่าลีกอังกฤษคือลีกที่เราเจอไปแล้วเนาะ
มึงเคยไปดูทีมแบบเล็กๆเตะป่ะนะ

ก็คือแบบดูเขาเรียกว่าแฟนบอลก็แห่กันไปดู
มันก็แบบมีความ จริงจังอยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ยอ่าอ่าอ่าอ่า

แล้วมันมีคนเมืองอื่น มาเชียร์ลิเวอร์พูลอย่างนี้มีป่ะ?

เมืองเชสเชสเตอร์ป่ะ เออไอ อืม อ่า
พวกแบบเมืองรอบๆครับก็มีมีมาเชียร์แต่ว่าถ้าแบบเมืองแบบลอนดอนมาเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ไม่เคย เห็น ครับ ไม่มี
เหรอ เออ คือมันแม่งเป็นโซนของเขาจริงๆอะ
คือเหมือน เราเกิด มามันไม่เหมือนมันไม่เหมือนเราอะอย่างแบ่งแบบแบ่งเป็นภาคไปเลยอะ
อย่างเราสมมุติว่าบ้านอยู่รังสิตอาจจะเชียร์เมืองทองสมมุตินะ
หรือบ้านอยู่รามอินทาไปเชียร์ท่าเรือมันก็เป็นไปได้
แต่ว่าเออที่นั่นมันไม่ได้เลยจริง มันเหมือนแบ่งเป็นแบ่งเป็นโลตาม local อะนะ
ใช่ครับแบ่งเป็นโซน เออเออเออเพราะเราไม่เราไม่เคยรู้เหมือนว่าเราเราไม่ได้
คือต่อให้เราไปเที่ยวหรือไปดูเราไม่รู้หรอกแต่แต่แก๊งนี้เขาอยู่ไง
เขาน่าจะเจอเขาเจอฟุตบอลแบบแปลกเออมีอะไรที่แปลกไหม
เขาเจอฟุตบอลที่นู่นที่เรารู้สึกแบบไปแล้วเห็นแล้วแบบไม่ไม่คิดอย่างเงี้ย
ด้วยความที่มันเป็นลีกที่บ้าบอลที่สุดอะฮูลิโก้งฮูลิแกนเราว่ามันน่าจะ มีหลายอย่าง ผมว่าลิเวอ
แต่ความจริงคือแฟนบอลสองทีมเนี้ยมันเป็นแฟนบอลที่แบบอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับ
มันจะไม่ได้มีความแบบ contrast กันมาก
ใช่ไม่เท่าครับ ใช่เขาจะมีความแซวหยอกล้อกันเล่นแค่แบบขำๆ อ่า
แต่ก็เป็นการแบบหยอกล้อแบบที่เจ็บแสบแต่ขำ อ่าอ่า อ่าอ่า
แต่ที่นู่นเขาเป็นอย่างนี้จริงคือคือถ้าอันนี้เราต้องพูดว่า
ที่เราเห็นวิธีการแซวของเขามันครีเอทีฟกว่าเราอะ
มัน มันลงต่ำมากพี่ อ่าอ่าอ่าอ่า อ่าอ่า

อ่าแบบ

แบบร้องเพลงล้อแบบ Scouser กินหนูอยู่อะไรเงี้ย
สเกาเซอร์มันเป็นคนที่แบบแรงงาน

แล้วมันก็มีแบบมาในรูปแบบของการเป็นเพลงด่า อื

สเกาเซอร์กินหนูอะมันเป็นเพลงที่ เขาเอามาลองรอเฉพาะทีม อืม

เขาก็บอกว่าถ้าถ้าถ้าทำอย่างเงี้ยในประเทศอังกฤษอะ

ก๋วยเตี๋ยวสองชามแบบนี้ปั๊บอะ

เอะอะไรอย่างเงี้ยป่ะ อ่าอ่า อ่า What เอออ่าอ่าเขาคงแบบเอ
ท่านี้สู้ตายท่านี้ตายแน่
เออเออ เออ อ๋อ

สแตนได้ อ่าอ่าโอเค อ๋อโอเคกินหลังสแตนแล้ว

อ๋ออ่าแบบ เรา อ่าอ่า เย้า ยวนเหมือน นักต่อยกันหลังจบเกมอะไรประมาณเนี้ยครับ ใช่เขาก็ ลากออกไปเลย อื ม ชก ต่อยมีใช่ไหม แล้วมีอยู่แล้วแหละถ้าอย่าง เงี้ย อืม อืม เขาต่อยกันมี มีมัน มันมี แล้วยิ่งอังกฤษมันยิ่งฮูลิ ชกต่อยก็มี ก็มีมี
แบบหนักๆอย่างนั้นมัน เออคำว่าฮูลิแกนนะตอนเนี้ย ยังมีอยู่ไหม มันยังมีอยู่ไหมจริงๆไหม ว่ามีแต่ว่าทีม ใช่ แต่มันน้อยแล้ว

ทีมไหนที่กองเชียร์มัน เถื่อนๆวะ ดุ
ส่วนมากทีมจากอิตาลีชอบมีปัญหากับทีมในสมุทรศาสตร์อังกฤษ

ผมไปดูครับเขาแฟนทีม
แฟนบอลของทีมเยือนกำลังจะเดินเข้าสเตเดียม

ต้องมารวบ เออ มาดริดมาดริดอยู่ด้วยกัน
แล้วจากจากลอนดอนไปไปลิเวอร์พูล

แป๊บเดียว แล้วก็ถือว่าไปดูได้เลยไปดู

ครับแต่ค่อนข้างแพงค่าตั๋วรถไฟ อ๋อค่าตั๋ว อะถ้ามีถ้ามี
มีเงิน ถ้ามีเงินก็ได้หมด ได้หมด

ขับมาแล้ว พี่เพื่อน เพื่อนขับมา สี่ชั่วโมง ครึ่งครับ ลอนดอน ลิเวอร์พูล ครับ เคยขับไปแล้วใช่ไหมเพชรขับอ๋อเคยขับไปแล้ว โอ้รถไฟเร็วกว่าอีกเหรอ เร็วกว่าครับหรือถ้านั่ง รถบัสก็หกหกปะ รถบัสหกชั่วโมงก็จะรถไฟเร็ว กว่าอืมหกชั่วโมง อืม

เมืองไม่ใหญ่มากแล้วไม่ได้ทีมมีทีมบอลเยอะ
แล้วยิ่งเป็นเมืองคู่คดีอะมันไม่ควร อื
อย่างอยู่ลอนดอนน่ะมันจะมีทีมไหนมากระทืบเราล่ะ
อะไรเงี้ยมันด้วยความที่มันวาไรตี้อะเนาะ

สมมติอยู่พี่ไปเที่ยวลีดเงี้ย

แต่คิดเนี่ยกำลังกำลังบอกว่ามันมัน

มันมีความกล้าที่มันจะแบบเจียมๆแบบคนบ้านเราอะอ่า
คือเดินเดินสวนกันด่าแซวเลย

คือมันเป็นมันเป็น culture เขาเลยอะ เออจริงๆก็ น่าไปลองกันนะ อยาก อยากรู้เหมือนกัน นัดนัดลิเวอร์พูลแพ้ครับเดิน
จะประมาณเนี้ยลิเวอร์พูลเอเวอร์ตัน คือถ้าพูดอย่างเงี้ยตอนเหมือนตอน

เหมือนอยู่ที่นู่นไงเรื่องราว ข่าวสาร อืม
อาจจะไม่ official แต่ว่าเร็ว
ความรู้เขาแน่นเดี๋ยวอย่าพูด เจ็ดศูนย์เยอะนะพวก มึง อะอะก็ประมาณนี้นะอะยังไงก็วันนี้ขอขอบคุณน้องบีน้องเพชรด้วยนะ ครับ อืม อืมอืม ครับให้
น้องฝากผลงาน อะฝากผลงานหน่อย ผลงานเพจอะไรต่างๆยังไง ฝากตามน้องว่าแหลดครับไม่ด้วยความที่ทุกคนก็กลับมาหมดแล้วก็ไม่
ว่าจะเป็นยังไงต่อก็เหมือน คิดว่าเป็นไดอารี่แล้วกันใครอยากเขียนอะไรก็ไปเขียน เพื่อนอะไรเงี้ย อืม อ่า ยังแบบถ้าอยาก
ไปที่นู่นหาตรงหาตัวยัง ดูแลได้ไหม ถ้าอยาก ก็ลองทักมาก่อน ก็ได้ ลองติดต่อมาทางในเพจก็ได้ครับครับ เพราะ โอเค
นี่เขาใครเขาไปเขาก็ช่วยเหลือดูแลอยู่ตรงนี้ ใช่ หรือถ้าใครแบบ ร้านอาหารร้านไหนอร่อยพอแนะนำได้ ปีหน้าเพชรอยู่ลอน
บรรถูกแม่งโดนถามเนี้ย
ไปเจอหน้าน้องๆเขาก็ทักทายได้เลย เออรู้อยาก

พูดคุยได้แล้วก็นะสำหรับ

คอปแฟนลิเวอร์พูลต่างๆก็ตามน้องเขาได้
นะครับอะสำหรับ วันนี้ก็ขอขอบคุณอีกทีนะครับทั้งสองคนอะพวก เรา ครับ ครับผมก็อย่า ลืมรายการเราด้วยฝากน้องแล้วฝากจับยามสามแต้มด้วย
ทุกวันศุกร์ ประมาณหนึ่งทุ่ม อ่า ถูกต้องนะครับ ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี กระดาษใบนั้นมีมีบอกไหม อย่าเรียกสคริปต์เลย ผมผมจำได้แล้ว ตอนนี้กำลังจะดิวกันว่าไอ้สองรายการที่ผมทำอะมึงจะ on air เวลา อ่า

แล้วก็แก๊งนี้ถ้าเกิดเราใครติดตามพวกเขาอยู่ก็
เดี๋ยว เทปต่อไปจะเป็นใครแก๊งไหนหรือใดๆมาคุยช่วงนี้ก็น่าจะเป็นพูดเกี่ยวกับ
ลเตะ นะ อ่าก็ เนี่ยอาจจะมาทายผลว่าแบบเฮ้ย ซีซั่นหน้าเป็นยัง ไง ไอ้โปรดิวเซอร์จะจบอยู่แล้วนะยังมาเล่นกูอีก โอเคอะประมาณนี้ไปเถอะ ลาเลย ไปแล้วครับ ก็ปัญหาสุขภาพพี่รันนี่แหละ เออ นะครับ ครับ เท่านี้แหละขี้เกียจ
แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอย่านะ ไม่เอานะ พวกเราไม่เอานะ จับยาม
สามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรัก